ซึ่งแน่นอนครับการเตรียมพร้อมรับมือต่อจากนี้ไป

ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราเป็นอย่างไร

ปัจจัยที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองของเรานั้น
เป็นการก่อตัวของร่องฝนหรือว่าร่องมรสุมครับ
ยังคงพาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง

หย่อมฝนที่เกาะตัวบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนาม
หย่อมฝนนี้เองก็ส่งผลทำให้เกิดฝนตกชุก
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก

นอกจากนี้ยังเหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนั้น

ชาวเรือที่จะออกเดินเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งตั้งแต่วันนี้ไป
จนถึงวันที่สิบแปดสิงหาคม
แน่นอนครับถ้าหากเราย้อนกลับไปดูปริมาณน้ำฝน
เทลงมาในเมืองไทยของเราตั้งแต่ต้นปีจนถึงณขณะนี้
เพราะตอนนี้มีปริมาณน้ำฝนสูงกว่าค่าเฉลี่ยปกติแล้ว
และโดยเฉพาะเดือนที่ผ่านมากรกฎาคม
เดือนเดียวเท่านั้นมีปริมาณน้ำฝนเกินค่าเฉลี่ยทุกภาค
แล้วก็เกินกว่าค่าเฉลี่ยมาตรฐาน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแน่นอนครับ
ในค่ำคืนนี้นะครับเราจะไปพูดคุยกับผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำ
และอุทธกวิทยากรมชลประทานนะครับคุณเลิศชัยศรีอนันต์
ตอนนี้อยู่ในสายกับผมแล้วนะครับ

ตอนนี้สถานการณ์น้ำตามเขื่อนต่างเป็นอย่างไรบ้างครับ
เพียงพอต่อการอุปโภคหรือเปล่าครับ
ณปัจจุบันนะครับปริมาณน้ำในเขื่อนต่างของของ
บ้านเราเนี่ยเขื่อนใหญ่สามสิบสามแห่งเนี่ยก็ในเบื้องต้นเนื่องจาก
ฤดูแรงที่ผ่านมาเนี่ยปริมาณน้ำ
พอเข้าช่วงฤดูฝนเนี่ยปริมาณน้ำจะมีน้อย ครับ
ณปัจจุบันนี้เมื่อเริ่มมีฝนตก
ก็เริ่มมีปริมาณน้ำไหลลงเขื่อนบ้าง
แต่แต่ในทางสถิติที่ผ่านมา
สุดท้ายนะครับหนึ่งสถานการณ์ตอนนี้ที่
หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าจะช่วยเติมเต็มน้ำในเมืองของเราก็คือเรื่องของพายุหมุนเขตร้อน
คาดการณ์ไหมครับว่าปีนี้เมืองไทยของเราจะต้องเจอพายุกี่ลูกที่จะเข้ามาเติมน้ำให้กับเมืองไทยของเราครับ
อันนี้คงต้องใช้ข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
ซึ่งเมื่อประชุมสถานการณ์น้ำที่กรมชลประทานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ วันจันทร์ที่แล้วเนี่ย
ทางกรมอุตุก็ยังยืนยันว่าอาจจะมีหนึ่งลูกนะครับเข้ามาทางประเทศไทยเนี่ยในช่วงปลายเดือนสิงหาต้นเดือนกันยา